ด้านหลังค่ะนี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านค่ายจังหวัดระยอง
อภินิหารน้ำมนต์หลวงปู่ศุกร์
สาวถูกผีเข้าร้องกรี๊ดสนั่นเลยอะ
พอประพรมน้ำมนต์ไปปุ๊บกรี๊ดร้องไห้
อารมณ์มากคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ด้วยกันค่ะ
นี่ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม
หลังจากที่หลวงปู่ศุกร์เนี่ยท่านได้ประพรมน้ำมนต์ใส่ผู้หญิงคนนี้
ทั้งร้องกรี๊ดหัวเราะร้องไห้ร้องแบบฉันเจ็บอะฉันเจ็บอะหลวงปู่
ร้อนไปทั้งร่างกายอ้อนวอนขอให้หลวงปู่เนี่ย
ปลดปล่อยวิญญาณร้ายที่เข้าสิงร่างของเธออยู่ด้วย

หลวงปู่ศุกร์หรือว่าหลวงปู่ศุกร์หลวงปู่ทองสุขรัฐเมโท
ท่านอายุแปดสิบหกปีแล้วนะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองค้ออำเภอบ้านค่าย
จังหวัดระยองค่ะเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคตะวันออก
มีวัตถุมงคลแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานับถือท่านมากนะ
ซึ่งต่างเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์มาแสดงความเห็นกันเยอะเลย
สำหรับชาวเน็ตนะ เออว่าแบบสาธุสาธุหลวงปู่ท่านช่วยแล้วนะคะนี่ค่ะเห็นไหม
แนะนำเลยครับถ้าใครคิดว่ามีสิ่งไม่ดีเนี่ยมาแฝงกับตัวเรา
ให้ไปกราบท่านสักครั้ง นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ครับ